หลายคนบอกว่าทำงานแทบตายสุดท้ายก็ต้องเอาเงินมารักษาตัว
เรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญมากแล้วก็เป็นเรื่องที่พูดกันมายาวนานนะคะ
สำหรับการยกระดับเรื่องของคุณภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกว่า เก้าพัน แห่งทั่วประเทศ
เพื่อที่จะเป็นการยกระดับการให้บริการแล้วก็สุขภาพคนไทยให้แข็งแรงด้วย
คำถามก็คือว่ารัฐบาลชุดนี้สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ไหม
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัด

เวลามีปัญหาสุขภาพเนี่ย ไปโรงพยาบาลสะดวกครับ
แต่ว่าพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอโดยเฉพาะอยู่ต่างตำบล
จะรู้เลยนะครับว่าเรื่องการไปหามดหาหมอเนี่ยยุ่งยากมาก
สมัยก่อนตอนผมเด็กเนี่ย
ตามอำเภอเขาจะเรียกว่ามีสุขศาลา

สุขศาลาตอนหลังก็มาเรียกกันว่าสถานีอนามัย
พอมาตอนหลังเขาก็ยกระดับสถานีอนามัย
เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ที่เรียกกันว่ารอพอสต.
ที่มีประมาณ เก้าพัน แห่งที่คุณมิ้นบอกไปเมื่อสักครู่
ผมได้ฟังคนสามคนพูดถึงเรื่องพรพสต.
วันนี้ขอนำมาขีดเส้นใต้หน่อยว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
คนแรกผมฟังจากคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์อดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขในช่วงนั้น
ที่เป็นคนผลักดันให้เกิดรอพอสต.
ท่านบอกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้นมีประโยชน์ยังไง
ถัดมาคนที่สอง เมื่อวานนี้ ได้ฟังรองนายกรัฐมนตรีที่ควบคุมกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข
คนนี้ครับ พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ
ท่านพูดในรายการ เดินหน้าประเทศไทยช่วงหกโมงเมื่อวาน

แล้วถัดมาก็ได้ ได้ฟังประธานชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตรพสต.
ทั้งหมดเนี่ยฟังสามคนนี้ต่อจิ๊กซอกันแล้ว
คนละเรื่องเดียวกันเลยครับต้องใช้ภาษานี้พูดเรื่องเดียวกัน
แต่ว่าดูเหมือนว่ามันไปกันคนละทิศคนละทาง
เอาคนแรกก่อน ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์บอกผมว่า
ถ้าสถานีอนามัย ปรับสภาพเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้
เวลาเจ็บไข้ไม่สบายได้ป่วย
ถ้าไม่มากเกินไปนักไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
และในอนาคตพยายามจะให้มีหมอประจำอยู่ด้วย
นั่นคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
พอมาเมื่อวานนี้ ที่ได้คุยได้ฟังพลเอกฉัตรชัยสาลิกัลยะ
ท่านก็ประกาศแนวทางชัดเจนว่า รัฐบาลนี้จะส่งเสริม
ให้รอพอสตมีศักยภาพ ที่จะดูแลสุขภาพพี่น้องของเรา
ในชนบท ในต่างอำเภอในต่างตำบลได้มากขึ้น
เพราะว่าเสียเปรียบคนในเมืองเยอะ
ไปโรงพยาบาลเข้าเมืองก็ไกล ไปโรงพยาบาลอำเภอบางทีก็ไกล
ฉะนั้นได้พึ่งรอพอสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เพราะมีทุกตำบล ก็เป็นแนวทางที่ดีครับ
แต่ว่าพอฟังจากคนนี้สิครับ คุณสมศักดิ์จึงตระกูลเนี่ย
เขาเป็นใครครับเขาเป็นประธานชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาล
รอพอสตแล้วเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าเขาได้เรียกร้องต่อพลเอกประยุทธ์
ให้บรรจุค่าราชการกลุ่มวิชาชีพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตังบน
มาตั้งแต่ผลเอกประยุทธ์เป็นนายกแรก
จนป่านนี้ผ่านรัฐมนตรีศึกษา สาธารณสุขไปแล้วสามคน
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขผ่านไปแล้วสามคน
ยังไม่มีการสนับสนุนอัตรากำลังให้เป็นไปตามโครงสร้างของกรอบอัตรากำลังบุคลากร
ก็เลยทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกว่า เก้าพัน แห่ง
มีบุคลากรไม่สอดคล้องกับภาระงาน
บุคลากรปฏิบัติงานจริงเนี่ย มีเพียง แห่งละสามคนสี่คนบางแห่งมีเพียงสองคน
อันนี้เป็นปัญหามากจริงๆแล้วเนี่ย คนไทยก็เข้าใจครับว่า ปัญหาเรื่องเงินเดือนของข้าราชการเนี่ยจะเป็นภาระหนักมากในอนาคต
ฉะนั้นรัฐบาลในช่วงเวลาที่ผ่านมา
จึงพยายามควบคุมกำกับ คุมกำเนิดข้าราชการ ไม่ให้มีมากเกินไป
แต่ว่า ผมว่าสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือว่าการควบคุมกำเนิดข้าราชการนั้นต้องดูว่า ข้าราชการนั้นอยู่ในฝ่ายไหนทำอะไร
ยกตัวอย่างอย่างสมมุติเราไปที่เขต
แต่ก่อนเนี่ย เวลาจะไปทำบัตรประชาชนต้องไปคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งตรวจเอกสารเสร็จปั๊บส่งไปคนที่สอง คนที่สองพลิกพลิกดูดูนั่นดูนี่ลงชื่อส่งไปคนที่สามส่งไปคนที่สี่แล้วก็ไปนั่งรอถ่ายรูป
คนที่มาเกี่ยวข้องกับการตรวจเอกสารเนี่ยสี่ห้าคนครับ แล้วก็ไปรอถ่ายรูป เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ ไปถึงปั๊บมีคนเดียว แล้วมีจอคอมพิวเตอร์อยู่ด้านหน้า เราไปแจ้งชื่อแจ้งนามสกุลเอาบัตรประชาชนเก่าให้เขาดูเขาดีดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาเรียบร้อย จากสี่คนห้าคนมาเหลือคนเดียวเพราะใช้เทคโนโลยีช่วย
แต่ว่าบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการรักษาคนดูแลสุขภาพคน ไม่ได้นะครับ มันใช้บุคลากใช้เทคโนโลยีไปช่วยไม่มากอย่างนั้นไม่ได้
ฉะนั้นนี่คือความจำเป็น คุณสมศักดิ์บอกว่าที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยยังไม่เคยเห็นเอกสารหรือรับทราบจากผู้บริหารของกระทรวงว่า มีการอนุมัติจากอัตรากำลังข้าราชการตั้งใหม่กับรพสตไปที่กพ หรือนำเข้าครม.พิจารณาอนุมัติแต่อย่างใด
นี่เห็นไหมครับ เจตนารมณ์ที่คุณจุรินทร์พูดไว้สิ่งที่พลเอกฉัตรชัยพูดไว้ในรายการเมื่อวานพอมาฟังคุณสมศักดิ์แล้ว คนละเรื่องเดียวกัน แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ เจตนารมณ์ที่จะยกสถานีอนามัยเป็นรพสต ที่ได้ฟังจากสองท่าน
รวมทั้งการขับเคลื่อนปฏิรูประบบ สุขภาพปฐมภูมิเขาเรียกว่าระบบสุขภาพปฐมภูมิ ก็คือในขั้นต้น มันไปไม่ได้ครับ มันไปไม่ได้แน่
ฉะนั้นนำเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพื่อจะถามว่าที่บอกว่าจะจัดงบประมาณใส่ลงไปในระบบสาธารณสุข และจะทำยังไง
ทำยังไงที่จะให้คนพี่น้องของเราในชนบทอยู่ตำบล เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องไปอำเภอไปที่รอพอสตที่อยู่ประจำตำบลเนี่ย จะได้รับการดูแล
ที่จริงเขาก็จัด เขาก็จัดอัตรากำลังไว้นะครับ ว่ารพสตขนาดใหญ่เนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่สิบสองคนขนาดกลางให้มีสิบเอ็ดคนขนาดเล็กให้มีเจ็ดคน
ถึงจะทำงานได้สอดคล้อง แต่ว่าเอาแค่จริงๆมีสามคนมีสี่คนบางแห่งมีแค่สองคน อัตรายังห่างกันเยอะ
แล้วไหนจะเรื่อง สวัสดิการบ้านพัก แม่ผมได้ดูข้อมูลแล้วเนี่ยเรื่องบ้านพักของบุคลากรสาธารณสุข
ท่านดูภาพต่อไปนี้สิครับ เขาเอาตัวอย่างมาให้ดู ท่านเห็นในจอเนี่ย

บ้านพักโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ปทุมธานีใกล้ๆกรุงเทพนี่เองฮะท่านดูสภาพสิครับ
ถัดมาเขาไปถ่ายรูปมาให้ดูบ้านพักรอพอสตที่กาลสิน
นี่ครับ นี่บ้านพัก ข้าราชการ ของกระทรวงสาธารณสุขครับ
แล้วเขาไปถ่ายบ้านพักที่รอพอสตสุราธานีมาให้
นี่ท่านดูเป็นอะไรครับเป็นแผ่นไม้กระดานปลวกเปลือกขึ้น อยู่อย่างนี้ครับ
อันนี้เป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วครับ
พอได้งบมาเสร็จก็จัดสรรคือกระทรวงสาธารณสุขงบประมาณก็มีจำกัด
แต่ว่าพอได้มาก็ไปจัดสรรเรื่องอาคารผู้ป่วยไปจัดสรรเรื่องเครื่องมือแพทย์ไปจัดสรรเรื่องรถฉุกเฉิน
ส่วนบ้านพักบุคลากรเนี่ย เอาไว้ท้ายๆ ก็ไม่ถึงสักปีหนึ่งได้งบมาเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึง
เพราะมีความจำเป็นเร่งด่วนก่อน
ฉะนั้นสุดท้ายก็คือว่านี่เขาสรุปว่า บุคลากรยังต้องการที่พักเนื่องจากบ้านพักสุขสมเนี่ยนะที่เขาไปสำรวจมานะ
ล่าสุดปลัดกระทรวงคนใหม่คุณหมอสุขุมกาญจนพิมายบอกว่า ต่อไปนี้จะเอาเรื่องนี้เป็นนโยบายแรกๆที่จะต้องดำเนินการ
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากหน่อยเพราะว่า

ชนบทเนี่ยเขาจะได้มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึง
การรักษาพยาบาลได้มากขึ้นและถ้าเผื่อสภาพรปสตยังเป็นอยู่อย่างนี้
แล้วมันจะเดินไปยังไงครับนี่คือเรื่องของสุขภาพพี่น้องของเราในชนบทครับ
คุณมินครับคุณก๊อฟครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ก็อย่างที่คุณสุภาพบอกอะค่ะ
ลำดับความสำคัญจัดให้ถูกนะคะอะไรสำคัญอะไรต้องมาก่อน
อะไรที่ต้องเร่งทำก็ควรจะทำให้เสร็จสิ้นให้ดี ถูกต้อง